สิงห์บุรีค่ะพาไปต่อที่ชนบุรีกันหน่อยค่ะ

ไม่ใช่ไม่ได้ยิงกระต่ายแบบนั้นแต่จะไปชิงช่องข้าง ทาง ครับ ครับ
ปรากฏว่าพอเข้าไปเจอเหมือนกับเครื่องยิงปืนหรือเครื่องยิงจรวดอะไรบางอย่าง
มันเป็นท่อนอย่างนี้สีเขียวท่อนยาว
นี่คิดว่าเป็นของเล่นคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
ก็หยิบขึ้นมาเฮ้ยมันหนักอะมันหนัก
แต่มันน่าแปลกใจตรงนี้ไม่ใช่สนามรบ
จะเจอไอ้เครื่องยิงจรวดแบบนี้ได้ยังไง
อยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะแล้วสภาพอะเห็นไหมคุณสืบสกุล

พอหยิบมาแบบนี้มันก็น่ากลัวนะคะ
ตำรวจสพสัตหีบเขาได้รับแจ้งจากพนักงานบริษัท

อธิบายไม่ถูกว่ามันคือเครื่องอะไรแต่มันเหมือนกับอาวุธสงคราม

ไม่ต้องเอาปืนไปเลยเพราะไปเจอไอ้ปืนยิงจรวดนี้
ใช่แล้วคือมันอยู่ตรงป่าข้างถนนเลยนะที่สัตหีบเนี่ย
แล้วตอนเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบดูอ๋อ
คุณ แถวนี้มีรถถังให้ต่อสู้กันด้วยเหรอฮะ

มันก็ไม่ใช่ค่ายทหารอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

แล้วก็ชุดตรวจพิสูจนวัตถุระเบิด
กรมสรรพวุฒิทหารเรือไปตรวจพิสูจน์หน่อย

เป็นของจริงคุณผู้ชม เป็นตัวเครื่องยิงจรวดต่อสู้รถถังของทหารน่ะนะคะ ครับ
แล้วถามคนที่ไปเจอหน่อยซิตอนนี้ขวัญเอ้ยขวัญ มาหรือยังครับ
ถามพนักงานผู้ชายของบริษัทเป็นพนักงานบริษัทค่ะ
บอกว่าผมตอนแรกจะไปชิงช่องจะไปปัสสาวะที่ป่าข้างทางใช่ไหม
ไปเจอวัตถุนี้ผมหยิบขึ้นมาดูก็ยังคิดว่าเออปืนของเล่น
ยังคิดแบบนั้นอยู่เลยนะแต่พอหยิบมาให้เพื่อนดูเพื่อนบอกว่าเอ้ย
มันหนักขนาดนี้มันคงไม่ใช่ละมั้ง เออตกใจเลยนะคะลองฟังเขาหน่อยค่ะ โอ้โห
ใช่ผมก็ไม่รู้ผมก็นึกว่าแต่ของเล่นของปลอมอะไร
พี่เขาบอกว่าพวกเพื่อนเป็นเคยเป็นทหารเก่าอืม
มันบอกว่าของจริงผมก็ตกใจเว้ยผมก็งงเว้ย
ว่าจะเอาไปทิ้งที่เดิมก็ยังไงหรอกก็เจอวางว่าเขาโหลวางแบบนี้เนี่ยพี่
วางแบบนี้แหละ ใช่ผมก็ไม่รู้พี่ผมก็นึกว่าของ
ก็ไม่รู้อะไม่มีใครรู้อะ แล้วพี่เขาเล่ามันมาก
เล่าไปเกาหัวไปนะเกือบจะเอามาทาบบ่าเพื่อจะเหมือนเป็นของเด็ก
เล่นยิงได้ ไอ้ที่เกาหัวไปเนี่ยคืองงไปด้วยนะ
สรุปมันของจริงใช่ไหมแล้วดีดีนะเนี่ยมันไม่ได้แบบมัน
มันไม่ได้ ใช่มันทำอะไรไม่ได้ ไปเปรี้ยงป้างขึ้นมานะ
เพราะว่ามันไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรหัวจรวดอะไรอยู่ถูกไหมคะ
แต่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแล้วคุณเพราะว่า มีทั้งรหัสเมื่อกี้ใช่ไหม ค่ะ
แล้วก็ตรงตรงปลายกระบอกมันเหมือนมีปูนอัดไว้อยู่อะ อืม
แต่นี่แหละตำรวจที่สพสัตหีบเขาก็บอกนะ
ว่าที่ผ่านมาตำรวจเองก็เข้มงวดค่ะการปราบปรามอาชญากรรมทุกประเภทเลย
เฉพาะความผิดเกี่ยวกับพวกทรัพย์ยาเสพติดอาวุธสงคราม
เลยคิดนะว่าเอ๊ะหรือว่าคนที่เป็นเจ้าของเนี่ย
แล้วก็กลัวความผิดหรือเปล่าเลยแอบเหมือนกับเอามาทิ้งไว้ตรงนี้

ตอนนี้ประสานกับทางกรมสรรพวุธทหารเรือนะคะเข้าตรวจสอบแหล่งที่มาแล้วว่า
พอดูจากรหัสแล้วดูจากรูปร่างลักษณะนี้
มันบอกได้ไหมว่าเอามาจากไหนแล้วใครเป็นคนเอามา

ครอบ ครองหน่วยงานไหนครอบครองไว้นะคุณนะ ไปด้วยค่ะ
มันเป็นอาวุธสงครามเลยแหละ ครับใช่